คุณผู้ชมพาไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คุณครูก็กำลังพาเด็กพาลูกศิษย์ไปเข้าค่าย
ปรากฏว่าจังหวะนั้นช่วงทางโค้งมันมีแมววิ่งตัดหน้า
ครูก็หักหลบแล้วก็ไปชนร้านขายของชำ
แต่ที่ตกใจยิ่งกว่าครูก็คือเจ้าของร้านขายของชำอะ
บอกว่าอุ๊ยฉันเพิ่งตักบาทเสร็จปกติจะนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน
แต่วันนั้นอะไรโดนใจไม่รู้เดินเข้าบ้านไป
คล้อยหลังไม่ถึงห้านาทีโครม
แล้วร้านอยู่ในสภาพนี้เลยคุณผู้ชม
นี่คือ วีออสสีบรอนเงินนะคะทะเบียนกไก่นหนู
อุดรธานีเนี่ยพุ่งเข้าไป
แล้วก็ไปหยุดอยู่ที่หน้าร้านขายของชำ
แต่ในสภาพร้านขายของชำก็พังยับเลยนะคะ
นี่อยู่ที่ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
โดยเพลิงหน้าร้านข้าวของในร้านนี่เสียหายหมดค่ะ
ยังมีมอเตอร์ไซค์สีแดงดำอีกคันนึง
คนขับรถเนี่ยก็คือนางสาวภารวินีคำชมพูอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นคุณครูกำลังขับรถ
พาลูกศิษย์ห้าคนจะไปเข้าค่ายลูกเสือ
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ทีนี้ตอนคุณครูขับรถมาถึงเนี่ยมันเป็นทางโค้งไงคะ
แล้วเห็นว่ามีแมววิ่งตัดหน้ารถ
ครูก็ตกใจเลยรีบหักหลบ
เพราะว่ากลัวว่าจะเหยียบแมวจะทับแมวตาย
ทีนี้หักหลบแมวได้แต่รถเสียหลัก

ที่จอดอยู่หน้าร้านเนี่ยนะแล้วก็พุ่งชนหน้าร้านอย่างจัง
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหนัก

ส่วนคุณยายเจ้าของบ้านเจ้าของร้านของชำเนี่ย
คุณยายสายบัวสิทธิเสนาอายุเจ็ดสิบสามปี
ยายนี่ยังตกใจอยู่เลยนะบอกว่าอุ้ย
เมื่อเช้าเนี่ยก็คุยกับเพื่อนบ้าน

พอตักบาทเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็เดินเข้าบ้าน

ได้ยินเสียงโครมออกมาดูเห็นรถเก๋งเนี่ย

แล้วปกติตักบาทเสร็จแล้ว
ฉันก็จะนั่งคุยกับเพื่อนอยู่หน้าร้าน

ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น

รอดแล้วก็ไม่เป็นอะไรแต่ร้านก็พังเสียหายนะคะ